คนนี้ก็ลูกคอดีเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
พี่ยิ่งยงว่าแล้วเอาสักหนึ่งเพลงไหมล่ะคุณผู้ชม

มาผมมาแล้วนะแฟนจ๊ะแฟนจ๊ะ

เสียงนี้คุณคงจำได้
เสียงนี้คุณคงจำได้
ไม่ใช่เสียงใครอะเสียงของยิ่งโย
กว่าจะเข้าอีกหนึ่งข่าวปลาไปครึ่งรายการแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ไม่เป็นไรมีความบันเทิงมาให้มีตัวเลขมาฝากด้วย

หรือว่าคุณผู้ชมขาเราจะตามไปที่นี่เลย วันเอ่อแซนโดนตา เป็นพิธีที่แบบว่าศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ ของคนที่แบบว่ามีเชื้อสายเขมรค่ะ อ๋ อ
พี่ยิ่งยงเนี่ยที่วัดโคกโพน
ตามกันไปเลยจังหวัดบ้านเกิดเจ้าตัวศรีสะเกดค่ะ
เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าพี่ยิ่งยงนั้น

โดยพี่ยิ่งยงแล้วก็ภรรยาค่ะต้องบอกว่าน่ารักมากเลย
ถ่ายคลิปมาฝากด้วยนะคะต้องขอขอบคุณจริงค่ะ
โดยเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะทั้งคู่ก็ได้ไปร่วมพิธี

ก่อนที่ทั้งคู่จะแจกเงินเป็นขวัญถุงเล็กน้อยให้กับเด็กค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านที่เดินทางมาร่วมงานในวันนั้นด้วย
ถือว่าทำบุญทำทานนะไปในทางเดียวกันด้วย
แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมค่ะดูภาพนี้ดูในคลิปเลยคุณผู้ชม อืม

นี่อลังการมาก พญานาคสี่ตระกูลค่ะ
พี่ยิ่งยงตั้งใจร่วมสร้างกับวัดให้กับบ้านเกิดด้วย

คุณผู้ชมเข้าไปแล้วเหมือนเหมือนแบบว่าอยู่ในวังบาดาลจริงๆ

และแน่นอนค่ะพี่ยิ่งยงกับพี่ทิพย์ค่ะภรรยา
ไม่พลาดไม่ลืมมีเรื่องราวของตัวเลขมาฝากแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐโดยเฉพาะด้วย
ด้วยการไปขอโชคขอลาบจากพ่อหลักค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่ยิ่งยงให้ความเคารพนับถืออย่างมากเลย
อุ๊ยเนี่ยมีการจุดทูปแล้วต้องลุ้นเลขแล้วไปดูดีกว่าค่ะ
ดูเองนะคะ ตาใครตามันแล้วล่ะค่ะ อะไรนะ เออน้องทีมงานบอกว่าตรงกับทะเบียนรถเลยเหรอ ค่ะ
ใช่ เออนะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ชัดเลยแล้วกันนะ
นิดนึงก็แล้วกันนะหลายคนบอกว่าเอ๊ะพ่อหลักไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
เป็นหลวงพ่อหรือว่าเป็นลักษณะยังไงนะด้านหลังเลยคุณผู้ชมเห็นไหม
พ่อหลักเนี่ยไม่มีตัวตนนะเป็นต้นโพที่เป็นหินต้นโพที่กลายเป็นหินทุกคน
ทุกคนก็เรียกว่าเออพ่อหลักค่ะสมัยเด็กเนี่ยพี่ยิ่งยงเขาเคยไปขอพรท่าน
ว่าอยากจะมีเงินสร้างบ้านให้ครอบครัวอยู่แล้วก็อยากจะเป็นนักร้อง
ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเจ้าตัวก็ได้มาเป็นนักร้องยิ่งยงยอดบัวงามอย่างทุกวันนี้ค่ะ
คือล่าสุดนะคะพี่ยิ่งยงเนี่ยแกก็ได้ไปการสร้างเหมือนมันเป็นศาลา
อะไรอย่างนี้ค่ะให้พ่อหลักได้อยู่แบบเรียบร้อย
ไม่ต้องตากแดดตากฝนนะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะคะ
ส่วนเรื่องทำบุญนะคะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยก็ละกัน
สวยงามมากเลยเนาะเป็นพญานาคสี่ตระกูล
ใครอยู่แถวนั้นศรีสะเกดก็แวะเวียนไปเที่ยวกันได้
แล้วก็ไปขอโชคขอลาบกันด้วยนะคะ